อยากรู้ห่อหมกในดวงจิตดวงใจของคุณผู้ชมเป็นแบบไหน
ไหนก็เล่าถึงห่อหมกจะพาไปนครราชศรีมา

ตองบอกจริงเริ่มจากการไปหาเห็ดป่าแล้วนำมาล้างน้ำให้สะอาดจากนั้น
ไปคลุกเคล้าผสมกับเครื่องพริกแกงและแป้ง

เสร็จแล้ววางบนใบยอโรยหน้าด้วยใบแมงลัก
และห่อด้วยใบตองโอ้โหแต่ละอย่างเห็นไหม น่ากินมาก

มีมีรองท้ายรองท้ายด้วยใบยอนะ
เขาบอกว่านึ่งเอาไว้ประมาณสิบห้านาที
เป็นอันเสร็จแล้ว แป๊บเดียวสุก
ห่อหมกเห็ดแสนอร่อยกลิ่นหอมหวานด้วย
หวานจากอะไรหวานจากน้ำเห็ดค่ะ
โอ้โหเมนูนี้หากินได้เพียงแค่ปีละ
หนึ่งครั้งทำไมอะเขาบอกว่าของดีก็คือวัตถุดิบ
เห็ดนี้เห็ดป่าที่มันจะขึ้นเนี่ยปีนึงมันขึ้นแค่ครั้งเดียว
มันก็จะเป็นช่วงช่วงเวลาของมันที่เป็นช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าช่วงฝนตกที่ตกมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่บ้านตลิ่งชัน
ตำบลจะเข้หิน อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

ซึ่งยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มันก็จะขึ้นมาเยอะ
นี่เห็ดป่าของเขา ลักษณะแบบนี้แต่ละเห็ดราคาไม่เท่ากันนะ
เขาบอกว่าเอาจริงแต่ละวันหาเห็ดได้หลายกิโลกรัม
แล้วขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยห้าสิบบาทแล้วแต่คุณภาพของเห็ด
คุณภาพของเห็ดดูที่ตรงไหนตู้มกับบาน
ถ้าตูมหน่อยราคาแพงกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
ถ้ามันบานคือมันจะเสียเร็วใช่ไหม
ถ้ามันบานออกมาแล้วกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นี่ชาวบ้านนะมีรายได้เสริมจากการหาเห็ดวันละเกือบพันบาทนะจ๊ะ
วันหนึ่งเป็นพันนะจ๊ะ
รายได้ดีนะคือวิธีการทำเขาทำเหมือนไอ้ห่อหมกหน่อไม้เลย
เพราะว่าเขาจะเอาใบยอลองข้างล่างใช่ไหม
แล้วก็เอาเห็ดมาใส่แล้วเสร็จแบบว่าเครื่องแกงอย่างนี้

เขาจะเอาข้าวเหนียวตำแล้วใส่

มันก็จะข้นขึ้นนัว
น่ากินน่ากินเดี๋ยวกลับไปลองทำดูดีกว่า
คุณผู้ชมลองไปดูใช้เห็ดอันอื่นก็ได้